คุณผู้ชมครับเที่ยงนี้เอาใจคนที่ชอบเรื่องของการทานพิซซ่ากันหน่อย
แต่ว่าคนทานพิซซ่าบางคนเนี่ยไม่อยากจะทานเพราะเกรงว่าจะอ้วนเพราะว่ารักสุขภาพนั่นเองครับ
วันนี้จะพาไปทานเมนูเป็นพิซซ่าเตาถ่านนะครับ
ที่เขาบอกว่าเป็นแป้งสูตรพิเศษนำเข้ามาจากอิตาลีนะครับ
สำหรับคนที่รักสุขภาพโดยเฉพาะนะครับ
วันนี้ผู้สื่อข่าวสาวสวยของเราครับคุณเหมียวจดารัฐโภ
ธนวัฒน์จะพาคุณผู้ชมไปชิมไปชมพร้อมกันครับ
พิซซ่าหน้าเมดิเตอเรเนียนจานร้อนพร้อมเสิร์ฟ
โรยหน้าด้วยผักร็อกเก็ต ปาม่าแฮม จัดวางมอสซาเรลล่าอย่างประณีต
และวางมะเขือเทศหั่นครึ่งทับลงไป
เป็นเมนูพิซซ่าหน้าผักเหมาะสำหรับคนรักสุขภาพของร้านสกูซี่ค่ะ
ความพิเศษของพิซซ่าร้านนี้คือใช้เตาถ่านอบพิซซ่าทุกเมนู
ด้วยความร้อน สี่ร้อยห้าสิบ องศาเซลเซียส เพื่อให้ได้รสชาติต้นตำรับอิตาเลียนแท้
มีกลิ่นหอมของไม้สนและไม้ยูคาลิปตัส
เตาถ่านนี้มีน้ำหนักถึง สาม ตันครึ่ง นำเข้าจากเมืองนโปลี ประเทศอิตาลีค่ะ
แป้งพิซซ่าที่ใช้มีสองแบบให้เลือกคือแป้งสาลีสูตรต้นตำรับ
เนื้อแป้งบางขอบกรอบนุ่มตรงกลาง
ทานแล้วไม่ต้องกลัวอ้วนเพราะแป้งจะไม่ไปสะสมในร่างกาย
แต่สำหรับคนรักสุขภาพแนะนำเป็นแป้งโฮวีดที่มีไฟเบอร์สูง
ดีต่อระบบย่อยช่วยในการขับถ่ายค่ะ
เชฟจะนำแป้งมาควงอย่างชำนาญเพื่อขยายแผ่นแป้ง
แล้วจึงค่อยนวดเพื่อให้ได้เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ สิบสาม นิ้ว
และความหนาประมาณครึ่งเซนติเมตร
จากนั้นจึงตกแต่งหน้าพิซซ่าตามออเดอร์ค่ะ
แต่ถ้ามากันหลายคนกลัวจะไม่อิ่มก็สามารถสั่งเป็นซุปเปอร์พิซซ่าได้ค่ะ
เชฟจะเพิ่มแป้งท็อปปิ้งและชีสให้สองเท่า
หลังจากตกแต่งหน้าพิซซ่าเรียบร้อยแล้วจึงนำเข้าเตาถ่านค่ะ
พิซซ่าแต่ละถาดใช้เวลาในการอบเพียง ห้า นาทีเท่านั้น
ซึ่งขั้นตอนทั้งหมดนี้จะอยู่ในโซนครัวเปิดของร้าน
ที่ทำเป็นกระจกใสโชว์ให้ลูกค้าได้เห็นถึงทุกขั้นตอน
ในการทำพิซซ่าจนกระทั่งเสิร์ฟค่ะ
สำหรับเมนูซิกเนเจอร์ของร้านที่ใครมาต้องไม่พลาด
คือเชฟสเปเชียลพิซซ่าสูตรเผ็ดร้อนรสชาติจัดจ้าน
โรยหน้าด้วยซาลามี่แฮมเนื้อนุ่มกุ้งเนื้อแน่นและเห็ดแชมปิยอง
หน้า Chef Special จะมีอาหารทะเล มีแฮม แล้วก็มีพริกป่นครับ
ลูกค้าคนไทยจะชอบสั่ง หน้า Chef Special ครับ
วันนี้ขอมาสายรักสุขภาพ สั่งเป็นพิซซ่าหน้าเมดิเตอร์เรเนียนก่อนค่ะ
จานนี้ราคา สี่ร้อยหกสิบ บาท
แต่ช่วงนี้ทางร้านมีโปรโมชั่นพิเศษ ซื้อพิซซ่าหน้าใดก็ได้หนึ่งถาด
แถมแอนติพาสโต้สปาเกตตี้รวมเนื้อเส้นเหนียวนุ่ม
ทานกับแฮมไส้กรอกและซาลามี่
อีกเมนูคือซุปมันฝรั่งโรยหน้าด้วยเบคอนทอดกรอบ
เสิร์ฟร้อนๆพร้อมกับขนมปังกรอบค่ะ
ผู้ที่ถือบัตรเครดิตและเดบิตธนาคารกรุงเทพ
จะมีโปรโมชั่นซื้อหนึ่งแถมสองครับ
ซื้อพิซซ่าหนึ่งถาดจะแถมซุปกับสปาเกตตี้ครับ
วันนี้นะคะนอกจากจะสั่งเมนูพิซซ่าตามโปรโมชั่นซื้อหนึ่งแถมสองแล้ว
ขอสั่งเพิ่มอีกหนึ่งจานเป็นสลัดแซลมอนตามสไตล์คนรักสุขภาพค่ะ
เนื้อแซลมอนรมควันทานกับผักสลัด
เป็นอีกเมนูเอาใจหนุ่มสาวที่กำลังลดน้ำหนัก
ส่วนเครื่องดื่มสั่งเป็นน้ำเมาเบอรี่โซดา
ที่นอกจากจะช่วยปรับสมดุลในร่างกายแล้ว
มาเวอรี่ยังมีสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยในการดีท็อกซ์อีกด้วยค่ะ
เมนูนี้ถือเป็นเครื่องดื่มยอดนิยมของร้าน
ทั้งอร่อยชื่นใจและมีประโยชน์
ใครอยากลองมาทานพิซซ่าเพื่อสุขภาพ
ร้านสกูซี่มีทั้งหมด ยี่สิบสาม สาขา
เปิดให้บริการตั้งแต่หกโมงเช้าจนถึงห้าทุ่ม
สามารถโทรสั่งได้ที่เบอร์ หนึ่งสองสองเจ็ด มีบริการส่งถึงบ้านค่ะ ชดารัตน์ โภคธนวัฒน์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน